เมื่อวานนี้มีการแข่งขันวอเล็กบอลที่ประเทศไทยที่ไทยเราด้วย
คนไปดูกันเยอะเลยนะคะมันก็ดันมีดราม่าเกิดขึ้น
คือมันมันเป็นดราม่าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

คุณปิยบุตรด้วยอ่านี่ฮะก็บรรยากาศก็คึกคักนั่นแหละใช่
อ่ามีการอ่าเชียร์นี่ปลุกเล้าให้ประชาชนอ่า
กองเชียร์ในสเตดียมเนี่ยช่วยกันส่งเสียงเชียร์
ใช่ไหมมีเข้าไปถ่ายรูปกับนักวอลเล็บอลหญิงของไทยด้วย
เมื่อวานเราแพ้นะ แต่เข้าไปให้กำลังใจกัน ใช่ค่ะศูนย์สาม
คือในมุมของคนที่ ชื่นชอบอันนี้ต้องต้องยอมรับนะว่าในมุมคนที่ชื่นชอบ
แล้วก็เชียร์คุณพิธาเนี่ยก็แน่นอนเขาก็รู้สึกดูมันคึกคัก
ดูแฮปปี้อ่าใช่ไหมนี่เข้ามาให้กำลังใจกันใช่ไหม
แต่อีกมุมนึงเนี่ย ทางฝั่งที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะ แม่มันจะกลายเป็นดราม่าอะไรหรือเปล่า
แล้วยิ่งถ้าเกิดมีนักวอลเล่บอล ไปโพสต์ว่านายกคนที่สามสิบมา
ซึ่งนักวอเล็กบอลคนนั้นก็ออกมาลบเพจอะไรตรงนั้นทิ้งไปแล้วนะฮะ
เพราะว่าเหมือนแอดมินไปโพสต์เองเป็นไม่ใช่ตัวนักวอเล็กบอลที่เขาโพสต์เองอะไร
ไม่ใช่เจ้าตัวเป็นคนโพสต์เองเป็นแอดมินนะคะ
นี่หรือแบบตื่นเต้นจนแพ้หรือว่าในฝั่งที่เขาไม่ได้เชียร์คุณพิธา อ่า
มันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาว่าโอ้ยพอมาอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้กีฬาของคนไทย
วอเล็กบอลของทีมชาติไทยของคนไทยทุกคนเนี่ย ทีเนี้ยเดี๋ยวมันจะเกิดมุมมองที่ว่าเอ๊ะ อืม
ตกลงเป็นของใครคนใดคนนึงหรือเปล่าของฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
ยิ่งถ้ามีนักกีฬาทีมชาติคนไหน เชียร์คุณพิธาขึ้นมาเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเขาก็จะไป
จะไม่ไปชื่นชอบนักกีฬาทีมชาติคนนั้นหรือว่าไม่ไปเชียร์ซะแล้วจะยุ่งไปกันใหญ่หรือเปล่า
และดีกรีความร้อนแรงของดราม่ามันพุ่งปรี๊ดวันนี้เลยนะคะ ทำไมฮะ
หลังจากที่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์เฟซบุ๊คเป็นภาพของน้องเพียวเนี่ยค่ะ นี่
น้องเพียวอัชราพรคงยศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในท่าชูสามนิ้ว
บอกว่าเธอชูสามนิ้วอย่างเงี้เหรออ่าในท่าชูสามนิ้ว
ว่ายังไง ทำเพื่อใครเพื่อชาติหรือเพื่อเอาใจใครเครื่องหมายคำถาม
จะรักใครชอบใครก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของแต่ละบุคคล แต่ควรเก็บไว้เบื้องหลังก็ได้
ไม่ต้องมาโชว์ในการทำภารกิจให้ประเทศชาติ ผมถือว่าคนพวกนี้มีส่วนสร้างความแตกแยกให้สังคมมากขึ้น
ไม่สมควรจะเป็นตัวแทนของชาติไทยอีกต่อไป แฮชแท็ก ใช้แต่กำลังกาย
แต่ไม่ใช้สติปัญญา หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน
แล้วก็ขอบคุณที่มาของภาพนะคะโอ้โห แต่พอโพสต์ตรงนี้นะผมก็เข้าไปดูนะ ค่ะ
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ทันทีนะ ใช่ค่ะ
บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ชูสามนิ้วนะ คนก็เข้ามาอธิบาย
สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยออกเป็นหนังสือชี้แจงเลยนะคะ

เพราะเดี๋ยวดราม่ามันจะบานปลายไปมากกว่านี้นี่มา
เป็นหนังสือเลยชี้แจงข้อได้จริงที่เป็นกระแสข่าวในขณะนี้ อ่า
ชูสามนิ้วในสนามเป็นแผนการเล่นที่ทุกทีมทั่วโลกเขาใช้สื่อสารกัน

หน้าสามในที่นี้มันใช้ในสถานการณ์ไหน
ก็คือเมื่อตัวตีสามคนวนมาอยู่ในตำแหน่งแถวหน้า
ปกติวอเล็กบอลเนี่ยผู้เล่นในสนามมีหกคนใช่ไหมคะ

แล้วเขาจะวนตำแหน่งกันไปเรื่อยเรื่อยอืม

ข้างหน้าสามข้างหลังสามแล้วเขาจะเวียนกันไป
เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวตีสามคนวนมาอยู่แถวหน้าเรียงกันสามคน
ไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามหรือของทีมตัวเองเนี่ย

เขาก็จะชูสามนิ้วแบบนี้สัญญาณสัญญาณสัญลักษณ์สากลทั่วโลก
อันนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับชูสามนิ้วเรื่องการชุมนุมเรียกร้องอะไรเลย
ไม่เกี่ยวมันคือการบอกแผนการเล่นที่ทีมได้ฝึกซ้อมเอาไว้เล่นในจังหวะนั้น
พวกเราจะไม่เอาการเมืองมายุ่งเกี่ยวกับกีฬาวอเล็กบอล
และจะทำหน้าที่เพื่อประเทศไทยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ

สัญลักษณ์นี้ตลอดเมื่อไหร่มันก็มีเปลี่ยนไปตามตามสถานการณ์ มันก็ต้องใช้ข้อมูลข้อเท็จจริงให้มันชัดเจนอะ อะไรอย่างเงี้ยมันสร้างความเสียหายให้ให้กับ สมาคมให้กับนักกีฬาให้กับวงการวอลเลย์บอลนะ แล้วเราก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่เสียหายเอาไปโยงกับการเมืองยุ่งไปหมดอีก จริงๆประเด็นไอ้การชูชูนิ้วสามนิ้วเนี่ยมันเป็นประเด็นมาหลายรอบแล้วนะ จำตอนหาเสียงสสเขตได้ไหมคะ คนที่จับได้เบอร์สามอะ เขาก็ต้องชูสาม เออ ครับ อืม
ที่ผมหนูนะ ภาพฝั่งซ้ายเนี่ย มันถูกแคปมาโพสต์เป็นภาพจากศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สนาม สอง ที่บราซิล ซึ่งสนาม ทำไมฮะ ครับ อ่า
นั้นเนี่ยไทยแพ้โครเอเชียศูนย์ต่อสามเซต สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
ไม่ใช่การแข่งขันเมื่อวานที่คุณพิธา
หัวหน้าพักเก้าไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมาชมการแข่งขัน

คือการแข่งขันในประเทศไทยที่สีผมเปลี่ยนไปแล้ว
ภาพซ้าย สิบแปด มิถุนายนเพียวทำไฮไลท์ช่วงช่วงปลายสีทอง
แต่ภาพขวาเหมือนย้อมดำแล้วเห็นไหมคะ

ไม่ว่าจะเป็นการชูสัญลักษณ์หรือว่าจะเป็น
ระยะเวลาของภาพที่บอกว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวาน

ที่ไม่ได้ตรวจสอบภาพให้ถี่ถ้วนต้องขออภัยเพียวอัชราพรคงยศด้วยครับ
ลงชื่อหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล

พี่อุ๋ยชูสองก็ได้เดี๋ยวมิ้นชูหนึ่งให้ตรงนี้จะได้ไม่มีปัญหาดีไหม

ก็ไม่รู้ไงก็เดี๋ยวนี้มันเอะอะมันเป็นดราม่ากันง่าย
เดี๋ยวเผื่อใครแบบว่าแคปหน้าจอไปเฉยแล้วไปเห็นจังหวะ
วันนี้เรามีสามประเด็นนะคะอย่างนี้แล้วเกิดอ้าว
เขาไปหาว่าเราเอาการเมืองมาลงในสื่อมันก็ไม่ได้ใช่ไหม